เขาก็ติดใจสงสัยเรื่องของ การจับกลุ่มผู้ต้องหา
ที่ฆ่าชายหนุ่มคนนี้ตาย
ว่าจะมีคนเดียวจริงเหรอจะมีคนอื่นอีกไหม
แล้วทำไมตำรวจต้องมาพยายามเจรจากลายเกลี่ย
เพื่อให้ยอมรับเงินชดใช้
จากทางฝั่งของผู้ที่ก่อเหตุ
ครอบครัวของผู้ที่ก่อเหตุอะไรแบบนี้นะครับ เฟซบุ๊กของผู้ใช้รายหนึ่งนะครับ
ได้โพสต์เรื่องราวของน้องชายที่อายุสิบแปดปีบอกว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นต่างหมู่บ้านในจังหวัดยะโสธร
ใช้มีดแทงจนเสียชีวิตแล้ววัยรุ่นเนี่ยก็หลบหนีไปนะ
ตำรวจจับคนก่อเหตุได้นะฮะแต่ว่าจับได้คนเดียว
เป็นเยาวชนชายอายุสิบห้าปีแต่ทางครอบครัวของผู้ตายบอกว่าไม่เชื่อ
ว่าจะมีแค่คนเดียวเชื่อว่าต้องมีมากกว่านี้นะ
ก็เลยต้องร้องขอความเป็นธรรมผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์แล้วก็ช่องทางต่างนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับ
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธรนะฮะ
ก็ได้ไปเจอกับแม่ของผู้ตายนะครับ คุณแม่เนี่ยชื่อนางวินด้าดวงเคน
ปกติลูกชายเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน ก็ยอมรับว่าก็มีเกเรบ้าง
เป็นบางครั้งตามภาษาวัยรุ่น พอลูกชายถูกทำร้ายถูกแทงจนเสียชีวิต
ตำรวจในพื้นที่จับคนร้ายได้หนึ่งคนเป็นเยาวชนชายอายุสิบห้าปี
แต่แม่ไม่เชื่อว่าคนที่ทำร้ายลูกคนที่ทำร้ายลูกจะมีแค่คนเดียว
เพราะว่ามีผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่ามีวัยรุ่นที่เป็นเพื่อนของผู้ต้องหาอีกสามคนอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
แล้วคนที่ตำรวจจับได้ก็ตัวเล็กกว่าลูกของเธอมาก
ถ้ามีการต่อสู้กันลูกต้องป้องกันตัวได้
อกจากนี้ยังบอกว่าตำรวจมาบอกให้ญาติของคนก่อเหตุ
ไกล่เกลี่ยกับเธอเพื่อให้เรื่องที่เกิดขึ้นจบ
แต่ว่าเธอไม่ต้องการเพราะอยากให้นำตัวคนผิดที่แท้จริงมาลงโทษ
ก็ติดใจที่ตรงว่าน้องคนนั้นตัวเล็กกว่า
แล้วมีดก็ มีดแบบว่าถ้า ถ้าจะแทงขนาดนั้น
ทำไมมันบางมันมันจะแทงเข้าไหม
น้องเขาขี่รถมาทางนั้นแล้วจะไปทำไมทางนั้นอีก

ถ้าขนาดนั้นต้องสองคนขึ้นไป
ถ้าคนเดียวถ้ามีดแทงก็ต่อสู้กันถึงที่สุดแหละ

ยายก็บอกว่าจะติดตามให้ถึงที่สุด
แต่ ก็พูดไปพูดมาแบบก็ไม่อยากจะเชื่อแบบ
ไงไม่รู้แกบอกว่าให้
ให้ญาติทางเบาะนั้นมาไกล่เกลี่ยแล้วก็จบกันตรงนี้ได้ไหม
พูดอย่างนี้ได้ไงผู้กำกับพูดเอง
ทางตำรวจบอกว่าเด็กคนนั้นสิบห้าปี
มันเป็นเยาวชนอยู่ใช่ไหมทำอะไรก็ไม่ได้มากใช่ไหม
ถึงกับขนาดฆ่าคนตายอย่างนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรรุนแรงใช่ไหม
ไปสถานพินิษฐ์ก็ไม่กี่ปี
มันยุติธรรมไหมถ้าเขาไม่ได้ทำ

แม่คิดว่ามันไม่น่าใช่มันต้องเป็นคนอื่น
ขณะที่ทางฝั่งยายของเยาวชนวัยสิบห้าปีที่เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนะครับ
บอกว่ายายนี่ก็เลี้ยงหลานชายมาตั้งแต่ยังเด็กนะ
เพราะว่าพ่อกับแม่ของหลานเนี่ยแยกทางกัน

ส่วนแม่ต้องโทษอยู่นะในคดีฆ่าคนตายแล้วก็ยาเสพติดอยู่ในเรือนจำ
หลานยืนยันว่าเป็นเด็กดีไม่เคยมีปัญหากับใคร
วันเกิดเหตุหลานก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง
เพราะว่าวันนั้นหลานเมาเหล้า ยายบอก
กระทั่งมีตำรวจมาที่บ้านแล้วก็มาจับตัวหลานไป
ซึ่งยายก็ไม่รู้ว่าหลานไปก่อเหตุมาจริงหรือไม่
เพราะยายบอกว่ายายก็ไม่รู้หรอกว่าเวลาออกไปนอกบ้านแล้วเนี่ย
หลานจะมีพฤติกรรมยังไงแต่ยืนยันว่า ปกติแล้วหลานเป็นเด็กดี
มันบ่เคยไปทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใดแต่ว่าบอกให้ฟังนิดนึงว่าไปโรงเรียนมันถือค้อนใส่คู่มืออันนี้เว้าอยู่ตัวนี้ อืม อะไรนะผู้ว่านี่ ผู้ตายนี่ไปโรงเรียนเขาก็ถือค้อนใส่ ได้เว้าตั้งสี่ล่ะให้ฟังน่ะก็ซ้ำนี่ล่ะ มันเป็นทางถือค้อนใส่เป็นทางผ่านอืม
เมาว่าสั่นก็ห่มผ้าตำรวจเพิ่นก็มา
มาถามยายบ่เป็นหยังดอกทางยายสิสลบแล้ว

สลบเดี๋ยวสั้นเนาะไม่เคยพ่อเคยเห็นเนาะเกิดมาหลาน
เป็นจั่งซี้จักเที่ยเนาะ ฮ้วย ที่แรกก็บ่คิดว่าแหล้ว
บาดที่นี่คิดไปคิดมาก็ห่วยบ่ได้นำก้นมันสุบาทเนาะ
ยังสิเป็นจังใดแล้ว ก็ถ้าดูจากข้อมูลจากการสอบสวนของตำรวจ
แล้วก็พยานที่เห็นเหตุการณ์นะครับเราก็ทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์
ให้ท่านเห็นชัดขึ้นนะครับวันเกิดเหตุยี่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมา
ประมาณห้าโมงครึ่ง วัยรุ่นอายุสิบแปดปีก็คือคนที่เสียชีวิต
ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากโรงเรียนก็ผ่านจุด ที่ผู้ก่อเหตุที่เป็นชาย
เยาวชนอายุสิบห้าปีกับเพื่อนอีกสามคนกำลังกินเหล้าอยู่
กินอยู่ริมถนน อพอผู้ก่อเหตุเห็นก็มีการชี้หน้าแล้วก็ตะโกนท้าทายกัน
ก็คงเป็นคู่อริกันมาก่อน ค่ะ นะวัยรุ่นอายุสิบแปดปีตอนนั้นได้ขี่รถจักรยานยนต์วนกลับมานะ
มาหากลุ่มที่เขากินเหล้ากันอยู่แล้วก็มีการชกต่อยกันเกิดขึ้น
แต่ว่าผู้ก่อเหตุนั้นสู้ไม่ได้เพราะว่าตัวเล็กกว่าก็เลยใช้มีดที่พกติดตัวมาด้วยแทงเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายของผู้ตาย
แล้วทั้งหมดก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปก่อนจะถูกจับกลุ่มตัวได้ ซึ่งจับได้คนเดียว
คือวัยรุ่นอายุสิบห้าปีนะซึ่งทางญาติของฝั่งผู้ตายเนี่ยเขาไม่เชื่อว่าจะคนเดียว
เพราะว่าตัวเล็กกว่ามากคนเดียวจะสู้ได้ยังไงเนี่ยอยากจะให้จับผู้ต้องหาตัวจริงให้ได้
พันตำรวจเอกศิลปชัยพงศ์วัชรจินดาผู้กำกับการสพเลิงนกทาบอกว่า
ผู้ต้องหาสารภาพว่าก่อเหตุเพราะป้องกันตัวหลังมีเรื่องชกต่อยกับผู้เสียชีวิตแล้วสู้ไม่ได้
ก็เลยใช้มีดที่พกมาแทงเข้าไปแล้วก็หลบหนี ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและข้อหาพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ส่วนที่ครอบครัวผู้ตายสงสัยว่าคนก่อเหตุน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคน
ตอนนี้ตำรวจกำลังสอบสวนพยานเพิ่มเติมเพราะขณะเกิดเหตุมีเพียงแค่กลุ่มผู้ต้องหากับผู้ตายเท่านั้นที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็รู้เห็นเหตุการณ์เพราะฉะนั้นตอนนี้ ฝั่งของผู้ตายก็ไม่สามารถที่จะ มาชี้แจงแถลงไขอะไรได้แล้วไง
ก็เลยจะต้องไปไล่ตามจับอีกสามคนที่เหลือให้ได้ก่อนนะครับ
ส่วนเรื่องที่แม่ผู้เสียชีวิตบอกว่ามีตำรวจ ไปพูดเรื่องให้ไกลเกลี่ยกับครอบครัวผู้ก่อเหตุ
ยืนยันว่าไม่เคยไปพูดนะฮะท่านภูมิกับการสพเริงนกทาบอกว่า
ไม่เคยไปพูดให้ทั้งสองฝ่ายมาเจรจากลายเกลี่ยอะไรกันเพราะขณะนี้ ก็ยังไม่ได้เจอกับฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิตเลย ค่ะ